กรณีลุงพลกับป้าแตนจะหาทนายทันไหม

เมื่อวานนี้เป็นครั้งแรกที่ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะคะ
คือมีจังหวะหนึ่งค่ะคุณผู้ชมที่ลุงพลเนี่ยเหมือนจะเสียน้ำตาด้วยนะ

้มหน้าก้มตาแล้วก็นักข่าวก็พยายามถามถามจริง
มีอะไรกับทนายตั้มทำไมถึงแยกทางกัน

ว่ามีอะไรโทรไปหาทนายตั้มสามรอบแล้วทนายตั้มไม่รับสาย
แต่ลุงพลบอกว่าขอบคุณทนายตั้มมากขอบคุณทีมทนายตั้มมาก
ไม่เคยคิดลืมบุญคุณนะคะ
เดี๋ยวอยากให้ดูบรรยากาศช่วงนี้ค่ะ
ที่ผ่านมานะครับลุงก็ขอบคุณเนาะป้าแตน
เขาเรียกว่าสะอึกสะอื้นอย่างเงี้ยเหรอ?

คือถ้าพูดต่ออาจจะร้อง
ใช่ คือดูออกเลยนะคะว่าทั้งสองท่านเนี่ยเครียดนะคะ
เครียดเพราะทุกอย่างมันถูกบีบด้วยห่วงเวลาหมดเลย

เพราะจะต้องมีกำหนดการขึ้นสารนัดแรกเนี่ยคือ
สักประมาณต้นเดือนมีนาคม ใช่ครับ
ความคนใหม่นี่นี่จังหวะนี้ค่ะคุณผู้ชมดูบรรยากาศนี้นะ
เนี่ยกระพริบตาบ่อยครั้งมากแล้วก็ก้มหน้าก้มตา
หลบหน้าสื่อนะคะเนี่ยค่ะคือดูออกว่าเครียดนะคะคุณผู้ชม
ลุงพลยอมรับเลยตรงเอาตรงเครียดกังวลมากขึ้น
ทนายตั้มถอนตัวในการทำคดีน้องชมพู่
เพราะว่าทั้งลุงพลและป้าแตนตกเป็นผู้ต้องหาในคดี
ไปเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่นะคะ
ตอนนี้ทนายตั้มบอกว่าไม่รู้เหมือนกันนะคะ
ลุงพลบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าทนายตั้มถอนตัวด้วยสาเหตุอะไร
แต่ก็ยอมรับบอกว่ามีทนายความเสนอตัวมาช่วยนะ
เสนอตัวมาช่วยว่าความคดีน้องชมพู่หลายคน
แต่ตอนนี้อยากอยู่นิ่งขอตั้งสติก่อนสตาร์ท
ขอตั้งสติก่อนเพราะยังช็อกกับการที่ทนายตั้ม
ถอนตัวแบบกระทันหันแบบนี้เดี๋ยวหลังจากนี้จะหารือกับป้าแตน
เพื่อเลือกทนายความคนใหม่มาช่วยคดี
มั่นใจว่าจะได้ข้อสรุปว่าว่าทนายความคนใหม่ที่จะมาว่าความให้เนี่ย
เป็นใครไม่เกินธันวาคมนี้น่าจะรู้เรื่องนะคะ
ทีนี้ลองดูซิว่ามีใครได้บ้างมีใครที่จะมีโอกาสเป็นไปได้บ้าง
ตอนนี้มีชื่อแพร่มมาบอกว่าทนายอ ทนายอ อักษรย่อ
ย่ออย่างนี้ตายเลยเพราะทนายออ่างเพียบเลยฮะ

แต่พอจะรู้แล้วนะแต่พอจะรู้แล้วนะคะเมื่อวานเนี่ยคือมันมีข่าวลือออกมาว่า
น่าจะเป็นทนายอนัญชัยชายเดชนะคะ
ซึ่งท่านก็สนิทกับทนายอนัญชัย

มีกลุ่มบุคคลติดต่ออาจารย์มาจริง
อาจารย์ก็คือทนายอนัญชัยนะคะ
มีกลุ่มบุคคลติดต่ออาจารย์มาจริง

ได้รับอนุญาตจากอาจารย์ให้ตอบแต่เพียงเท่านี้
ซึ่งทนายภัยศาลให้สัมภาษณ์สื่อแล้วนะคะ
บอกว่าตอนนี้คือทนายอนัญชัยเนี่ย
ก็เขาเรียกว่าอะไรกำลังคิดอยู่ว่าจะรับว่าความดีไหม

ท่านเองก็งานเยอะนะคะ เยอะมาก

เป็นคนที่ผมเคารพรักเป็นพี่ชายคนหนึ่ง
ค่ะ คาดว่าสัปดาห์หน้า เออ
ว่าลุงพลจะเคว้งคว้างต่อไปอีกนานแค่ไหน

กล้าโทรถามน่าจะยุ่งกำลังคิดอยู่

ว่าจะรับหรือไม่รับว่าความให้
มีโอกาสรับไหม มีโอกาสนะถ้าอย่างเงี้ยคือถ้าไม่เอาก็บอกตั้งแต่แรก มีโอกาสไหม

แต่ทีนี้อีกหนึ่งคน
อีกหนึ่งคนนี่ต้องเรียกว่าเป็นทีมลุงพลนะ

ไม่ค่ะ ไม่มีตั๋วว่าความค่ะพี่ต้นนะคะ
มีแต่ตัวออกมาไลฟ์สดนะคะมาซัดนะคะ
เฟซบุ๊กเดือดเลยเดือดแทนลุงพลที่โดนเทแบบนี้
พูดถึงไอ้เทใครอะไอ้เท
พูดถึงไอ้เทบอกว่า ไอ้เทลุง
พูดถึงไอ้เทบอกว่าได้เงินจากเอฟซีไปเยอะใช่ไหม
เงินบาปเนี่ยเงินที่เขาสาธุท่วมหัวเนี่ย
สบายใจแล้วนิ่งเลยนะไอ้เท
ต่อไปนี้คงไม่มีใครจ้างแล้วเพราะเทงานแบบนี้
อยากให้ฟังเสียงปู่มหาหมุณีหน่อย
เป็นไงล่ะได้เงินไปเท่าไหร่ละเจ้านาย
แบ่งกันกินยันตายเลยนะ

เงินสาธุการเงินยกมือท่วมหัวจาก เอฟ ซี
เอาเถอะนะเงินบาปเข้าใจอะ

มึงก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมียืนหน้าอยู่ในสังคมแล้ว
นะมึงขายวิชาชีพตัวมึงเองไอ้
แล้วก็ไม่ต้องไปเที่ยวเป่าประกาศร้องนะ

เพราะเขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์

ไอคนที่เขารู้สันดานมึงเขาก็ด่ามึงไงเข้าใจป่ะ
มันมีอยู่แค่สองอย่างเนี่ยในโลกโซเชียลเนี่ยเข้าใจไหมโลกโซเชียลมีอยู่แค่สองอย่างจริงๆกูไม่ได้พูดเล่นนะกูอยู่มาก่อนมึงดังอีกเข้าใจป่ะไอ้เท ใครอะ ใครอะไอเท อืม แม่กลัวจะถูกไม่กล้าถ่าย อะมันไม่ยากหรอกเดา ได้เพราะ ปู่มหามุนีเขาสนิทกับลุงพลเนี่ยใครเท ลุงพลคนนั้นแหละค่ะ ค่ะ ฮะ ได้ อืมครับ